หมอไก่จะพาไปกราบไหว้ขอโชคกับ

เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งจังหวัดสมุทรสาคร

ท่านเป็นอาจารย์ของตีใหญ่
จอมขมังเวทเฮ้ย

สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พา
คุณผู้ชมค่ะมาที่วัดเล็กแห่งหนึ่งนะคะ

เคยสร้างตำนานยิ่งใหญ่ระดับประเทศ

แล้วก็เสือเพ่นค่ะจากพระอาจารย์

เป็นอาจารย์ของจอมโจรตีใหญ่

แห่งวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครค่ะ

มาที่วัดนี้มาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยค่ะ
เพราะว่าตั้งตะงานอยู่กลางวัดเลยนะคะ

มหาอำนาจนักสัตว์พยักษ์จอมราชันค่ะ

ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของหลวงปู่สุดค่ะ

เป็นเสือเพ่นที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้วค่ะ
ถ้าใครมาขอพรนะคะโอ้โหบอกได้เลยค่ะว่า

เคยสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ค่ะ

เผาแล้วแต่ไม่ไหม้ไฟค่ะคุณผู้ชม

ก็ไม่เป็นอะไรชาวบ้านก็เห็นกันก็เลยให้หยุดทำการเผา
แล้วที่เขาเล่าลือกันนะคะว่า
ตีใหญ่เนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุด

แต่ผมว่าตีใหญ่คงจะมาฝากตัวเป็นสิทธิ์มากกว่า

แค่ตรงนั้นแหละแล้วก็ขอบูชาวัตถุมงคลจากหลวงปู่ไป
แล้วส่วนใหญ่คนที่เขามากราบหลวงปู่สุด

ส่วนมากนะเรื่องแค้วคาดปลอดภัยมากกว่า
ทำมาหากินก็มีมีมาประจำนะ
บนนี้ก็จะถวายแอปเปิลกันส่วนมากนะ

แบบไหนที่โดดเด่นมากที่สุด

ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือยันตะก้อหรือเปล่าคะ

อันนี้จะดังมากเรื่องเกี่ยวกับยานตะก้อนะ ค่ะ
จะบรรจุไว้ในหลังเหรียญหลวงปู่

ตั้งแต่ปี ศูนย์หก เป็นต้นไป

แล้วยันตะก้อนี่คือพุทธคุณด้านไหนคะ
อันนั้นด้านคงกระพันอย่างเดียวเลย
ในไส้ตะก้อในล้อมในอะไรทั้งหลาย
จะเป็นเกี่ยวกับพวกคงกระพัน

ถ้ามาที่วัดกาหลงแห่งนี้ค่ะ

นี่ก็คือวิหารพปรค่ะ

ที่เราจะต้องมากราบไหว้บูชากันค่ะ
ก็จะมีรูปหล่อหลวงปู่สุดนะคะ

ซึ่งเป็นพระประธานในวิหารแห่งนี้ค่ะ
หลวงปู่แดงนะคะถือว่าเป็นพระประธานที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆเลยค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาล่ำลือกันนะคะว่า
ที่นี่ค่ะแต่เดิมเป็นพระอุโบสถนะคะ
ต่อมาค่ะได้ชำรุดสุดโทรมนะคะ

ทางวัดค่ะก็เลยจัดสร้างพระอุโบสถหลังใหม่นะคะ
โดยจะมีการอัญเชิญหลวงปู่แดงค่ะ

แต่มีชาวบ้านคนนึงนะคะเข้าฝันค่ะว่า
หลวงปู่แดงนะคะต้องการที่จะอยู่ที่เดิมค่ะ
ทางวัดนะคะก็เลยมีการสร้างวิหารหลังนี้ขึ้นมาใหม่นะคะ
แล้วก็อัญเชิญท่านค่ะเป็นพระประธานที่นี่นะคะ
ส่วนพระอุโบสถหลังใหม่ค่ะก็ได้มีการทำเป็นพระพุทธชินราชนะคะ
จำลองค่ะขึ้นมาเป็นพระประธานแทนค่ะ
อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของประวัติความเป็นมาของหลวงปู่แดงอะค่ะ
เห็นว่าแต่เดิมเนี่ยเป็นพระประธานในพระอุโบสถใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นพระประธานในพระอุโบสถหลังเก่า
ซึ่งลื้อออกไปแล้วก็เอามาประดิษฐาน
นี่ตรงนี้มาทางเรือสมัยก่อนเป็นวัดล้างก็นิมนต์มา
ก็มาประดิษฐานไว้ที่นี่

แล้วได้ยินว่าทางวัดนี้ค่ะมีความผูกพันกับในหลวงรัชกาลที่สิบด้วย
ใช่ครับ ตอนประมาณปี สองพันห้า
เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็เดินทางมาวางศิลาฤกษ์
แล้วก็เททองหล่อสององค์นี้
แล้วส่วนใหญ่คนที่เขาจะมาขอพรนะคะกับหลวงปู่แดง
พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้มากราบพระเกจิอาจารย์ระดับประเทศ

ว่าได้รับความเห็งความปังกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ส่วนข้างหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

ขอบคุณหมอไก่กับช่วงพิกัดเฮงวันนี้นะคะ
บอกเลยว่าคำตอบมีอยู่ในช่วงพิกัดเฮงแล้ว
อย่ามัวแต่ดูเพลินรีบส่งคำตอบของคุณมาได้เลยค่ะ